คุณผู้ชมหัวร้อนฉุนรถขวางยิงนักศึกษาต่อหน้าตำรวจ
ที่จังหวัดสุราธานีนักศึกษาสามคนไปเลี้ยงวันเกิดกันมา

ปรากฏว่าสถานบันเทิงเลิกพอดี
รถมาก็รถมันติดติดกัน
มอเตอร์ไซค์ของน้องสามคนนี้ไปขวางนะครับ
คนเมากำลังจะออกจากสถานบันเทิงยิงไล่ซะ

เบิร์ตจะทำท่าให้ดูดูไปนะเสื้อสีขาวนะ

ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์สามคนนั้นมาจอดข้างหน้านะ
ควักปืนยิงเลยนะยิงยิงยิงยิง

ยิงแล้วโบกยิงแล้วโบก เออยิงแบบไล่

ตำรวจสายตรวจสพขุนทะเล
เที่ยงคืนกว่าหกมิถุนายนที่ผ่านมา

ปิดตามเวลาปิดตามเวลานะ

ตรงนี้คือตะบนมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานีครับ
ผู้ก่อเหตุสวมเสื้อยืดสีขาวยืนคุยกับเพื่อนอยู่
แล้วรถกระบะสีขาวก็จะเดินหน้าออกใช่ไหม
ปรากฏว่าวัยรุ่นสามคนขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีเลย
มาจอดขวางหน้ารถกระบะนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็เข้าไปคุยลักษณะเหมือนด่ากันแหละ
ฝั่งนี้ก็ด่าฝั่งนู้นก็ด่าคืน
ผู้ก่อเหตุวิ่งไล่ยิงผู้ชายสามคนหลายนัดรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำไป
และช่วงนั้นตำรวจสายตรวจนะครับมาพอดีเลยก็พยายามนะครับ
ผู้ก่อเหตุพยายามจะวิ่งหนีเห็นตำรวจ
แต่สุดท้ายนะครับเหมือนรู้ตัวว่าจะหนีไม่รอดก็
อ้าวตำรวจผมยอมแล้วผมยอมยอมให้จับ
ผู้ก่อเหตุเมาครับชื่อปียพงศ์ปานแป้นอายุสามสิบเอ็ดปี
มีปืนพกสั้นขนาดจุดสี่ห้าด้วย
ผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนมีใครบ้างล่ะ
สิทธิกรเทียนจิ้วนะครับอายุสิบเก้าปีถูกยิงเข้าแขน
โอ้ธนาธนาคิมขออภัยธนาคิมนี่หนักนะครับ
ธนาคิมสุขประชาอายุสิบเก้าปีเข้าคางเข้าไหล่เข้าท้องเข้าสะโพก
ที่ทั้งหมดพูดมาทั้งหมดคือกระสุน
กระสุนเข้าตามจุดนี้ครับอาการสาหัสครับ
ทั้งสองคนนี้นะสิทธิกรกับธนาคิมเป็นนักศึกษา
ของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่ง
ส่วนนายกิติพงศ์ช่วยพัฒน์อายุสิบเก้าปีถูกยิงเข้าแขนซ้าย
ขาแล้วก็ท้องคนนี้ก็สาหัสเหมือนกันคุณผู้ชม

นักศึกษาทั้งสามคนหรือว่าน้องทั้งสามคน
ฉลองวันเกิดที่ร้านแห่งหนึ่งกันนะครับ
คนละร้านกับร้านนี้นะไม่ใช่ร้านนี้นะ
คือนั่งร้านอื่นนะครับแล้วผ่านมาโดนยิง
ทีมข่าวนะครับไปที่ร้านอาหารที่นายกิติพงศ์นะครับ
ฉลองวันเกิดกับเพื่อนแล้วอยู่ห่างจากร้านจุดเกิดเหตุมาสามร้อยห้าสิบเมตร
ไปคุยกับพี่เอ๊ พี่เอ๊อายุสามสิบห้าเป็นลุงของกิติพงศ์นะครับ
เล่าบอกว่าตอนแรกทุกคนนะจัดงานวันเกิดให้กิติพงศ์
แล้วมีเพื่อนถ่ายคลิปลงสตอรี่ดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน
กระทั่งเที่ยงคืนสามคนก็ขี่ซ้อนสามกันออกไป
แต่ไม่รู้ไปไหนนะไม่รู้ไปไหน
จากนั้นมารู้ข่าวว่าเอาสามคนโดนยิงเว้ย
ตำรวจสพขุนทะเลสอบสวนนายปียพงศ์ครับ
ก็รับสารภาพว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะนะครับ
มีภาพที่ถ่ายคู่กับปืนหลายกระบอกเลย
โอ้นี่ไง นี่ฮะโอ้โหไงอวดด้วย
แล้วก่อนเกิดเหตุก็โพสต์คลิปวิดีโอลงสตอรี่ด้วย
ตอนไปเที่ยวร้านเหล้ากับเพื่อนนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสามคนนะครับ
ก็ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสุราธานี
แต่ อาการปลอดภัยทั้งหมดแล้วครับ